คุณผู้ชมคะคือต้องบอกว่าในช่วงโควิดแบบนี้
หลายคนก็ว่างนักข่าวเราเองก็ว่าง

ว่าเขาทำอะไรกันปรากฏว่าไปเจออะไรรู้ไหม

บรรดาแม่แกล้งลูกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ใช่เริ่มกันที่บ้านแรกเลยน้องละลินลูกสาวตัวจิ๋ว
ของแม่เนยโชติกาอายุยังไม่ถึงขวบเลยคุณดู
ฟันยังขึ้นแค่สองซี่อยู่เลยน่ารักน่าเอ็นดูมาก

ใช่อันนี้ไม่ใช่ผมจริงมันคือที่คาดผม
อยากจะให้ลูกเนี่ยมีผมยาวไวอะไรแบบนี้
ก็เอาที่คาดผมมาใส่ซึ่งที่คาดผมมันก็จะมีเส้นผมอยู่ด้วย

นอกจากจะจับลูกสาวนะใส่ที่คาดผมแล้ว
ก็ยังให้แต่งตัวเป็นนักบินสาวด้วยจ้า
แล้วก็ไม่วายนะจ๊ะให้ใส่วิกผมยาวด้วย

ดิฉันเข้าไปส่องมาแล้วเนี่ยพี่ชายเขาก็ใส่เหมือนกัน
น้องอาคินเองก็ใส่เหมือนกันเป็นชุดนักบิน
คือรู้เลยนะว่าคุณแม่เนี่ยมีความฝันอยากจะให้ลูกเป็นอะไร

ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอถามแม่เนยอีกทีนึงจ้ะ
อีกหนึ่งบ้านค่ะคุณผู้ชมบ้านคุณแม่กุ๊บกิ๊บ
ออวดทรงผมใหม่ของน้องเป่าเป้ลูกสาวคนเล็กหน่อยจ้า
ผมก็มีอยู่แค่นี้คุณแม่ก็แกล้งอยู่นั่นแหละ
แกล้งยังไงก็เปียร์ผมลูกซะเลยมีอยู่แค่ไหนก็ทำอยู่แค่นั้น
หนังหัวขาวเลย ดูภาพกันหน่อยค่ะ
น่ารัก
คือต้องชมแม่นะว่าเปียร์ได้ยังไงผมมีอยู่แค่นี้
ปิดท้ายด้วยลูกสาวบ้านนี้ค่ะลูกของแม่เป้ยปานวาดน้องปาลิน
บอกเลยว่าลูกสาวบ้านนี้เข้ามาแนววาวซ่าคุณดูเอา
สีหน้าน้องปารินนี่แคปเอาไปเป็นมีมได้หลายแอคเลยนะคุณนะ
เป้ยเขาชอบเอาโมเมนต์หลุดโป๊ะของลูกสาวมาแชร์ไว้
ตอนกินเนี่ยดูมันอเล็ดอร่อยนะเจ้าก้อนของเรา

จะเป็นตอนยกหูโทรศัพท์ตอนนั่งสวดมนต์เนี่ยดูทำหน้าทำตาเขาสิ
น่ารักน่าเอ็นดูทุกบ้านเลยอะ
คือเขาเลี้ยงลูกได้แบบว่าเฮ้ยลูกไม้หล่นใต้ต้นจริง
เลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นซุปตา
บรรดาแม่เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของแม่พวกนี้ดูนะ

ดูรูปลูกดาราแล้วก็มีความสุขนะในวันหยุดแบบนี้นะคะเดี๋ยวช่วง